แต่จะพุ่งเข้าไปแล้วมาจอดขวางหน้าปากซอยทำไม

แล้วก็มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นในโลกโซเชียล
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะครับ
ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการในการสอบสวน

รถโรงพยาบาลกู้ชีพของโรงพยาบาลบางบัวทอง
ขับรถย้อนสอนไม่เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน
และคนขับรถยังตะโกนด่าทอ
ต่อว่าหญิงสาวที่ขับมาในทางที่เขาถูกต้องด้วย
ลูกชายของหญิงสาวคนในรถเขาตกออกตกใจ
ผู้หญิงคนนี้เลยเอาเรื่องมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
เมื่อวานนี้นายแพทย์ประพุทธลีลาพฤษ
ผู้มนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองได้ออกมาขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคนขับรถพยาบาลดังกล่าวแล้ว
และในวันเกิดเหตุเป็นการนำรถกลับโรงพยาบาล
ถือว่าไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องขับย้อนสอนเข้าในเส้นทางที่เกิดเหตุครับ
ฟังเสียงของผอ.โรงพยาบาลบางบัวทองหน่อยฮะ

เพราะว่ามันเป็น เส้นทางย้อนสอนแล้วก็รถ พยาบาลคันนั้นไม่ได้มีผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับนะ
แต่ว่าการลงโทษก็เดี๋ยวขอทราบรายละเอียด
ผลการสอบสวนก่อนแล้วกันเนาะแต่ได้ให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ก็คงต้องว่าไปตามระเบียบราชการนะครับนะ

ถ้าลงโทษสถานเบาก็คือว่ากล่าวตักเตือน

ยังไงต้องรอผลการสอบสวนคาดว่าจะรู้ผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะฮะ

ทางโรงพยาบาลบางบัวทองได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปทางสพบางบัวทอง

เพื่อให้รถฉุกเฉินเข้าออกได้สะดวกรวดเร็วขึ้น
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นทางเดียวไงสวนเลนไม่ได้
แล้วเผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะทำอย่างไร
แล้วเห็นว่ามีรถจอดสองข้างทางอีกต่างหาก
ใช่ค่ะจากสองเลนเขาบอกว่าพอจอดสองข้างทางบีบเหลือเลนเดียว